ฝากเตือนกันสำหรับคนที่ขับรถยนต์แล้วก็ไปจอดอยู่
แล้วจู่คุณไม่ควรจะเปิดประตูออกมา
เพราะว่าระหว่างทางมันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

ขับตามซอกแทรกไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมดูนะนี่ครับโอ้โหจู่จู่รถกระบาดเนี่ย
เปิดประตูออกมาโดยที่แบบ

กระบะเปิดออกมาแบบกระทันหันรถมอเตอร์ไซค

เบรกไม่ทันชนโครมร่วงไปนอนกองกับพื้น

ในกระบะเนี่ยไม่ลงมาดู
พยายามปิดประตูกลับเข้าไปปิดหลายครั้งปิดไม่ได้เพราะประตูมันพัง
ไม่ลงมาดูครับแต่เขาพยายามที่จะปิดไป
จนกระทั่งปิดประตูได้รถกระจกมาดูนิดนึง
แล้วขับออกไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะคุณผิดนะ เออไปเลยครับ ไปแล้ว
ในช่วงท้ายคลิปมีตำรวจขี่รถมอเตอร์ไซค์มาในจุดเกิดเหตุแต่ก็น่าจะไม่รู้ว่ามีรถกระบะที่จอดอยู่ข้างๆเป็นต้นเหตุแล้วก็ปล่อยให้กระบะหลบหนีไปได้ นะฮะเหตุการณ์มันเกิด ค่ะ
ประมาณเช้าของวันที่สิบสามที่ผ่านมาครับปากซอยเสมริไทยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนขับกระบะเพราะว่าก็ไม่ได้เห็นทะเบียนในคลิปนะ
ใครที่เห็นช่วยแจ้งมาหน่อยแล้วก็หวังว่าคนขับกระบะและคน
โดยเฉพาะคนที่เปิดประตูจะรับผิดชอบแล้วก็สำนึกกับสิ่งที่เกิดขึ้น